ถึงเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งก็เดือดร้อนไม่แพ้กันที่เจองูเหมือนกัน
ครูกับนักเรียนที่จังหวัดมหาสารคามเขาวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ช่วยจัดการปัญหาขยะหน่อยเพราะมีชาวบ้านนำขยะไปทิ้งที่ป่าหลังโรงเรียน
แล้วมันก็ส่งกลิ่นเหม็นสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านบริเวณนั้น
ฉะนั้นเรื่องนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรมาติดตามเลยในช่วง ตีของร้อง ทุกข์ ตี ฆ้องร้อง ถูก
โอ้โหเป็นกองเป็นภูเขาเลย

ทีวีไม่มีกลิ่นดิฉันยังสัมผัสได้ว่ามันเหม็น

ค่ะเนี่ยค่ะเขาต้องเรียนอยู่แล้วก็ได้กลิ่นขยะไปด้วยแบบนี้ไม่น่าจะดีค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนซองแมวพร้อมกับเด็กก็เลยพาทีมงานตีคล้องร้องทุกข์เข้าไปดูในพื้นที่ป่า
ที่อยู่บริเวณด้านหลังโรงเรียนที่ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
พื้นที่ตรงนี้ท่านผอกฤษหมื่นเจริญบอกมีมากกว่าแปดสิบไร่เลยนะ
แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็มีคนแอบลักลอบนำขยะมาทิ้งไว้เยอะมากแล้วมันก็ส่งกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งไปทั่ว
กระทบต่อครูนักเรียนที่อยู่แถวนั้นแล้วจะบอกนะว่าที่สำคัญ
ก็คือบริเวณป่าแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติด้วยค่ะ
ท่านผอเลยหวั่นว่าขยะเหล่านี้มันจะก่อให้เกิดอันตราย
แล้วก็ทำให้มลพิษเกิดขึ้นด้วย อืม
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้นี่ขยะมันค่อนข้างเยอะ
แล้วก็โดนทิ้งมานานมากแล้วและเป็นขยะที่อาจจะมีเชื้อ
เป็นขยะที่อาจจะเป็นอันตรายฝากหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้ดูแล
ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต อ่าเมื่อท่านบอกอย่างนี้แล้ว
ทีมงานตีของร้องทุกข์จึงส่งต่อปัญหานี้ไปยังคุณสิทธิพงศ์ค้าเจริญ
นายกอบตหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ ครับ
หลังจากทราบว่าพื้นที่ป่าหลังโรงเรียนเนี่ยเป็นเขตรอยต่อของสองอบต.
คืออบตหนองจิกและอบตหนองม่วงนะคะพอติดต่อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนซองแมวท่านก็มาหารือร่วมกันกับทางอบตหนองจิก
และพร้อมที่จะแก้ไขปัญหานี้แล้วเป็นยังไงไปฟังเสียงนายกอบตน้องจิกค่ะ
อบจน้องจิตก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ใช้พื้นที่ฝังกบแล้วก็จะปลูกต้นไม้ทำพื้นที่สีเขียว
คิดว่าน่าจะอาทิตย์หน้าเพราะว่ามันมีเครื่องกัดอยู่ตรงนั้น
เราจะได้บริหารจัดการร่วมกันกับโรงเรียน นี่นะคะ
โรงเรียนนะกับหน่วยงานเขาประสานความร่วมมือกันแล้ว
ต่อไปนี้ก็จะหวังว่าสภาพแวดล้อมก็จะดีขึ้นปัญหาขยะก็จะหมดไปนะคะ
เชื่อว่าตอนนี้ท่านนายกก็พร้อมที่จะแก้ไขให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตอีกนิดละกัน
อาจจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของขยะไปแล้ว

หรือทำยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาทิ้งเพิ่มเติม
ถูกต้องเลยเพราะว่าทุกอย่างต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ